หนึ่ง พฤศจิกาเราเปิดประเทศตอนแรกเนี่ยสิบประเทศที่เข้ามาไม่ต้องกักตัว
ตอนนี้เพิ่มอีกเป็น สี่ห้า เท่าฮะสี่สิบหก ประเทศไม่ต้องกักตัว

โพสต์เฟซบุ๊กนายกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่เป็นเฟซบุ๊กทางการของท่านนายกนะ

ยังสิจะเปิดทำไมเ ดี๋ยวมีคน แสดงความเห็นเยอะ เอาเหรอคะเออ

คอมเมนต์เก็บไว้ก่อนเอาเปิดประเทศก่อน
อันนี้สะดวกกว่าลุงสะดวกใจแบบนี้นะคุณโรสลิน

ลุงตู่ประกาศผ่านเฟซบุ๊คเดิมทีที่เคยคุยกันไว้สิบประเทศใช่ไหมฮะ

ตอนนี้จะเปิดเป็น สี่สิบหก ประเทศ
สามารถเข้ามาโดยไม่ต้องมีการกักตัวเลย

ทั่วประเทศก็มาจากกลุ่มกลุ่มบิ๊กบิ๊กบิ๊กคืออะไร

ยุโรปอังกฤษสวีเดนอิตาลีไม่ต้องกัก
หรือทางเอเชียที่เป็นหลักๆใหญ่ๆ
ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีไม่ต้องกัก
เพื่อนบ้านเราเนี่ยมาเลไม่ต้องกัก
เวียดนามถ้ามาก็ไม่ต้องกัก
ทางยุทางอารับอารับก็เป็นสหรัฐอารับเอมิเรต

กาต้ายูเออีบาเรนไม่ต้องกักฮะ
ส่วนอเมริกาใต้เหมือนบ้านเขากับบ้านเราใกล้เคียงกัน
คือสถานการณ์มันยังค่อนข้างร้อนแรงใกล้กัน
ที่อเมริกาใต้เนี่ยถ้ามาแบบไม่ต้องกักคือประเทศเดียวชิลี
นี่คือ สี่สิบหก ประเทศที่มีการขยายเรียบร้อยแล้ว
บรรยากาศจะดียังไงต้องอย่างนี้ต่อ
ต่อเนื่องไปคือจะมีการยกเลิกเคอร์ฟิลล์สิบหกบวกหนึ่ง

กรุงเทพบวกอีกสิบหกจังหวัดรวมเป็นสิบเจ็ดจังหวัด
ที่จะนำร่องในการยกเลิกเคอร์ฟิลล์เริ่มมีจังหวัดอะไรบ้างนะกรุงเทพกระบี่ชลบุรี
เชียงใหม่ เมืองใหญ่ๆเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆตราดบุรีรัมย์ประจวบคีรีขันธ์พังงาเพชรบุรีภูเก็ตระนองระยองเลย ส่วนใหญ่เป็นหัวเมืองท่องเที่ยว
สมุทรปราการสุราธานีหนองคายและอุดรธานี
เท่ากับว่าหนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้

มีการยกเลิกเคอร์ฟิลล์อีก สิบเจ็ด จังหวัดดังนี้
นี่แค่เบื้องต้นนะเดี๋ยวจะมีการยกเลิกเพิ่มเติม
ดูตัวเลขของวัคซีนฮะเป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
ตัวเลขวัคซีน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ โดส เข็ม หนึ่ง สอง สาม และ สี่

ใกล้จะขยับไปถึงเจ็ดสิบล้านแล้ว

มันถึง เจ็ดสิบ ล้านนี่เท่ากับประชากรทั้งประเทศเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้คือมันต้องบวกลบคูณหารไป

นับถอยหลังเหลืออีกสองเดือนกับอีกสิบวัน
เป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสเดินหน้ากันต่อไปนะครับ
ถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วจะเปิดประเทศแล้ว
สิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องกาดอย่าตกนะคะ
เรื่องของแมสเรื่องของ social distancing
แล้วก็เจลแอลกอฮอลล้างมือเออ